เอาไปเลยฮะในขันน้ำมนต์นี้

ไปกันทุกเขาเรียกว่าทุกงวดแล้วกันเนอะ

พากันไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
ไปขอโชคขอพรรับปีใหม่นะครับ

นี่แหละหกสิบสามนะฮะ

ไปไหว้พ่อปู่กับแม่ย่าจากนั้นก็พากันที่

ขุมทรัพย์ของพ่อปู่กับแม่ย่าแล้วก็ไปส่องขัน

ก็มีแม่ชีไปนั่งสมาธิขอพรจากพ่อปู่กับแม่ย่าด้วย
นั่งเสร็จปุ๊บเขียนอะไรใส่กระดาษสักอย่าง
บรรดาผู้คนก็แม่ชีเขียนอะไรอะ
เขียนเลขอะ ทำไมแม่ชีเขียนเลขอะ

อาจจะนึกถึงรายจ่ายที่บ้านแล้วก็เลยแบบคำนวณได้ไหม
ชีเขียนให้แล้วก็ส่งให้นักข่าวเราดู
เออนักข่าวเราก็ถ่ายมาให้ดูว่าแม่ชีเขียนแบบนี้
หลายคนก็อ้าวก็แม่ชีให้มาก็เดี๋ยวขอไปเสี่ยงโชคหน่อยละกัน
อันนี้ก็เลยมาฝากเป็นของขวัญวันคริสต์มัสให้คุณผู้ชมด้วย
จากอุดรแล้วนะเดี๋ยวดิฉันพาไปที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมที่พุทธสมาคมสัจธรรมสงเคราะห์พงไลซาจับซาเกียวเซียวเกาะ
โรงเจบึงไร่หนึ่งที่ตำบล ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ
ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจัดโต๊ะจีน แปดสิบเจ็ด ที่
เพื่อเลี้ยงเทพเจ้าประจำโรงเจแล้วก็มีอาหารข้าวหวานแปดอย่าง
พร้อมกับเครื่องดื่มนี้มาครบชุดเลยนะคะ
ที่โรงเจบึงไร่หนึ่งเนี่ยมีหลวงเตี๋ยเจียงกุงเอี้ย
เป็นเจ้าองค์แรกประจำโรงเจศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้มาบนบานสารกล่าว
บางคนก็สำเร็จตามที่ขอแล้วคนที่สำเร็จสมหวังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลับมาแก้บนกัน
สำหรับการจัดโต๊ะจีนเลี้ยงเทพเจ้าเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเทพเจ้าอิ่มน้ำสำราญแล้วเราก็จะอิ่มน้ำสำราญไปด้วย
หลังจากเสร็จพิธีค่ะชาวบ้านเขาก็ต้องเอาอาหารใส่ถุงไปกินที่บ้าน
เขาเชื่อว่ามันมีความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยมีกินมีใช้ตลอดปี
เขาขอเรื่องของโชคลาภขอการงานสุขภาพอะไรแบบนี้เนอะ
ยังอยู่ที่ชนบุรีนะคะแต่ว่าจะพาไปที่ศาลเสด็จเตียฐานทัพเรือสัตหีบในอำเภอสัตหีบ
เขามีพิธีบวงสวงจัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลพลเรือพลเรือเอกพระเจ้าบรมบรมวงเธอ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ที่ระลึกไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติเหรียญกรมหลวงชุมพร สองห้า
รุ่นอนุสรณ์แห่งความเสียสละ โดยจะนำรายได้ไปจัดงานเทิดพระเกียรติ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกแก่นักกีฬาที่เข้าแข่งขันไตรกีฬานาวีสนามที่ สาม
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีหน้าที่จังหวัดชุมพรด้วย
แล้วก็มีการจัดทำให้ประชาชนทั่วไปได้บูชานะคะ
เนื้อเงินเนื้อนวะโลหะเนื้อทองแดง
ใครสนใจสามารถติดต่อสั่งจองที่กองเรือยุทธ
การได้กำหนดสั่งจองในวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ
อะผมมีหนึ่งภาพมาให้คุณทั้งสองคนและคุณผู้ชมดู
ค่ะเป็นภาพของการเจิมรถที่เขาบอกว่าเข้มขลังจนไม่กล้าจะขับเลย
โอ้โห ละเอียดมาก เจิมกันขนาดนี้ โอ้โหจริงๆเขาแค่เอาอะไรนะ
นี่มันงานศิลป์ชัดสามจุดอะใช่ไหมเอาทองอันนี้โอ้ยเจิมกันขนาดนี้แล้ว
น่าจะปลอดภัยดีแหละนะฮะค่อนข้างจะเข้มค่อนข้างจะขังมาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็เลยไปโพสต์เอาไว้พระอาจารย์ประสิทธิ์อาริโย
วัดทรัพย์กองทองที่เพชรบูรณ์กำลังเจิมรถลงยันที่บริเวณ อ่าเนี่ยฮะ
นี่เจิมกันน่าจะใช้เวลาครึ่งวันเลยนะคะเนี่ย บริเวณหลังคารถ
คุณผู้ชมเพดานรถเนี่ยข้างในห้องผู้โดยสารเนี่ยฮะ มันมันคืองานวิจิตรอะ
มันคือมันกลายเป็นความงดงามใช่เออมันกลายเป็นความงดงามเพราะว่าสีที่เขาลงคือเป็นสีทอง
ใช่ นี่นะฮะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าต้องรอนานเป็นปีกว่าพระอาจารย์จะว่างมาเจิมและลงยัน
ไอ้ที่เห็นนี่คือการลงยันมงคลนะ ค่ะคือใช้เวลาลงยันเนี่ยว่านานแล้ว
หลายชั่วโมงแล้วรอคิวนี่นานยิ่งกว่าเป็นปีอะ ในรถเป็นแบบนั้นหน้ารถเป็นแบบนี้นี่
คุณแต่ดิฉันสนใจทะเบียนรถคันนี้ค่ะ เออ ก็จะบอกอยู่นี่แหละ
ชาวเน็ตก็ถ้าเจิมขนาดนี้มันต้องมาแล้วล่ะ
ไม่มาไม่ได้ถ้าจะเจิมอะไรกันอลังการขนาดนี้
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองจะจินตนาการเอาละกัน

ปิดท้ายกันหน่อยค่ะจากทะเบียนรถแล้วนะ
ไปดูงูเหลือมงูเหลือมตัวนี้ตั้งห้าเมตรนะ
เขาบุกเข้าไปในร้าวไก่แล้วก็รัดแม่ไก่แล้วเตรียมเขมือบแล้วค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านรีบแจ้งหน่วยกู้ชีพอบตควนชุม
ที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชให้มาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่เขาเอาอุปกรณ์มารีบจับงู
ลำบากนะเพราะว่ามืดหนึ่งสองเฉอะแฉะ

เพราะว่าใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
ก็สามารถจับงูใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยป่าได้

ไก่ไม่รู้ยังไงไม่มีรายงาน
คือเขารัดเฉยเตรียมจะเขมือบ

คงจะตายแล้วนะโดนรัดจนแบบกรอบ
ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชมอยากบอกไว้อย่างนี้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่า
วัดเวิร์ดหรือว่าสถานที่ต่างที่อยากจะนับถือศรัทธาบูชากันอะ
คือเขาไม่ได้มีไว้ให้โชคให้ลาบอย่างเดียวนะ
ไปทำให้จิตใจสบายไปทำบุญไปทำทานไปอะไรอย่างนี้
หลักคือไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
จะได้มีแรงในการทำมาหากินต่อไป